ซึ่งงานนี้ค่ะได้สองสาวอย่างเจนิสแล้วก็มิวสิกมาร่วมแสดงด้วย
ซึ่งเขาบอกว่ามีการลงทุนหั่นผมสั้นให้เข้ากับคาแรคเตอร์อีกด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องราวจะสนุกสนานขนาดไหนมีบทจิ้นฟินหรือเปล่า
ขอถามถึงงานเพลงซิงเกิ้ลใหม่พ่วงท้ายไปเลย
ใครเป็นโอตะขยับมาฟังทั้งห้าสาวเขาเปิดใจกันเลยจ้า
เป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนนึงชื่อว่าซูค่ะกำลังจะเดินทางไปต่างประเทศ
แล้วทีนี้เหมือนก่อนที่เขาจะไปต่างประเทศมันก็มีหลายอย่างที่เขาต้องทำก่อนที่จะไปใช่ไหมคะ
แล้วก็มีเบลที่เป็นเพื่อนคอยมาเหมือนกับว่าทำเช็คลิสต์ด้วยกัน
การแสดงก็เป็นสิ่งที่ท้าทายแล้วก็น่าสนใจมากกว่าค่ะ

ช่วงวัยมัธยมเราก็จะมีแบบ

แต่ก็จะมีช่วงที่แบบเออทะเลาะกันบ้าง

ซิงเกิลต่อไปเป็นอัลบั้มรวมค่ะ ชื่อว่าจาบาจาค่ะ
เป็นอัลบั้มที่รวมตั้งแต่ซิงเกิ้ลที่สี่ถึงซิงเกิ้ลที่หก
ก็เดี๋ยวรอติดตามผลงานของน้องนะคะ
จากทีเซอร์แล้วคือสองคนเล่นดีมากเลย

ประสบความสำเร็จในด้านรายได้อย่างแน่นอนนะคะ